ติดตามความสนุกของเทปนี้ได้ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง
กับตลาดน้อยย่านเจริญกรุง
หูยรับรองสนุกแน่นอนกับหนุ่มหน้ามนคนหน้าตี

Let's go.